มีหลายการขึ้นไป

พบกับลูกสาวหัวใจแข็งแกร่ง

ในวันที่พ่อแม่ไม่สามารถเป็นเสาหลักให้ลูกได้

ทำไมมันพลิกชีวิตเราไปได้ขนาดนั้น
ขับไปอยู่ดีก็ล้มปึ้งลงไปเลยค่ะ

สักระยะหนึ่งเขากลายเป็นเนื้องอกในสมอง
คุณหมอบอกว่าพ่ออยู่ได้อีกไม่เกินสองปีค่ะ

หนูอยากให้แม่พักผ่อนอยากให้พ่อพักผ่อนบ้าง

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ครับ คุณผู้ชมครับ
ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้นะครับ

ทุกคนในครอบครัวจึงต้องจับมือกันลุกขึ้นสู้
เพื่อประคับประคองให้ครอบครัวลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง

เลยครับ นีน่าพ่อฉันพ่อ พ่อ พ่ออย่า
กัดปากตัวเองนะพ่อหายใจเข้าลึกๆนะ พ่ออย่ากัดปาก พ่อ อย่าหลับตานะ พ่อใจเย็นๆนะ พ่อตื่นก่อนนะพ่อแป๊บนึงนะ พ่อ พ่อ พ่อ พ่อ
หนูชื่อวีซ่าค่ะ อายุ สิบหก ปี
ครอบครัวหนูมีทั้งหมดสี่คนค่ะ
คนที่หนึ่งก็คือแม่ของหนูค่ะ ชื่อสน
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นพนักงานรับโทรศัพท์ค่ะ
คนที่สองพ่อของหนูค่ะ ชื่อเอส อายุ สี่สิบหก ปี

คนที่สามก็คือตัวหนูค่ะ
ก็คือน้องสาวหนูชื่อจีน่าอายุสิบสี่ปีค่ะ
เมื่อก่อนพ่อเป็น messenger ส่งพวกเอกสารค่ะ
เป็นเสาหลักของที่บ้านเลย
มีอยู่วันหนึ่งครับอากาศมันร้อนจัดครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมันก็วูบลงไป
เลยครับ

แม่เลยไปทำงานเพื่อเป็นเสาหลักของที่บ้าน
ตอนนั้นแม่ก็ไปทำงานเป็นพนักงานรับโทรศัพท์ค่ะ
พอพ่อป่วยได้ประมาณสองปีอะค่ะ
หนูออกไปทำงานแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุ

กลายเป็นเดินไม่ได้ไปอีกประมาณปีหนึ่ง

ก็นั่งทำน้ำส้มแล้วก็ให้ลูกออกไปเดินขาย
อย่างน้อยก็ยังมีประทังให้เขาไปโรงเรียนได้

ช่วงนั้นพ่อป่วยหนักมากๆเลย

ไปเอาช้อนนะคะพันผ้าไว้แล้วก็เอามา
กัด ปล่อยมือไว้อย่าจับจับตรงนี้ไว้ซ่าจับตรงนี้ พี่เอก เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย
แล้วก็มือเขาเก่งกระตุกไม่มีแรง
แล้วก็รีบเรียกรถพยาบาลค่ะ

ตอนที่พ่อเขาปวดหัวมากเขาก็จะปวดแล้วก็จะบีบแบบ

เขาบอกว่าอยากให้หัวมันแตกออกไปเลยเขาเขาทรมาน
ผมก็จะเอาน้ำมาราดหัวตัวเอง
เมื่อสองเดือนที่แล้วหมอบอกว่าพ่อเป็นเลือดออกในสมองค่ะ
หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินสองปีค่ะ

ถ้าวันหนึ่งหนูไม่มีเขาขึ้นมาจริงๆหนูจะเป็นยังไง
นอกจากหนูจะเรียนออนไลน์แล้ว
หนูก็ยังขายของ ออนไลน์ ด้วยค่ะเพื่อ ช่วยแม่หาเงินรักษาพ่อ การเมือง ว่า การเมือง
ทุกวันนี้หนูตื่นตั้งแต่ตีห้า

แล้วก็ตรวจเช็คของในตู้เย็นว่าของมีพอที่จะขายไหม
พอหนูรู้ว่าขาดอะไรหนูก็จะจดเลคเชอร์เอาไว้
แล้วก็ออกไปซื้อของค่ะ
ความ ถนัด ความ ถนัดก็คือความสามารถ พิเศษ หรือว่า ทักษะ พอซื้อของเสร็จหนูก็เปิดร้านแล้วก็เรียนออนไลน์ไปด้วยค่ะ
พอเรียนเรียนอยู่อะค่ะ มีออเดอร์เข้า
หนูก็เอาโทรศัพท์ไปวางไว้ตรงที่หนูทำกับข้าวค่ะ
เพื่อฟังครูไปด้วยแล้วหนูก็ทำอาหารไปด้วย
ก็คืออย่างเราเรียนอาชีพนะคะ เรียนการงานอาชีพเนี่ยด้านความรู้
ทางด้านการงานอาชีพก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านงานบ้านนะคะ
เสร็จแล้วก็เอาลงไปส่งให้กับคนที่มารับออเดอร์ค่ะ
ถ้าระหว่างที่เรียนอยู่ของหมดหนูก็ออกไปซื้อเลยค่ะ

หนูก็คอยมองว่าครูสอนอะไรตลอด
พอขึ้นรถได้หนูก็นั่งฟังแล้วก็ดูทางไปด้วยค่ะ
ไปถึงที่ตลาดหนูก็ลงไปซื้อของแล้วก็ฟังครูไปด้วยเหมือนเดิม
แม่ วันนี้หนูขายของมาทั้งหมดเนี่ยหนูให้แม่หมดเลย หืม ว่า
พอเขาขายของได้เขาก็จะเอาเงินนั้นนะคะมาให้แม่

ทุกวันนี้หนูช่วยที่บ้านโดยการไปขายของตอนกลางคืนค่ะ

พ่อเอสถึงจะไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของหนูแต่เขาก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่หนูจำความได้ค่ะ
เขาดูแลทุกอย่างในบ้านหนูเห็นเขาเป็นพ่อคนหนึ่งของหนู
ถึงวันหนึ่งที่พ่อทำอะไรไม่ได้หนูพร้อมที่จะดูแลเขาครับ
ต่อให้หนูต้องออกไปทำงานยังไงหนูก็ต้องดูแลเขา
เวลาที่เขาทำงานหาเงินมารักษาผมก็ ตื้นตันนะครับ
ผมก็อยากขอบคุณวีซ่ากับจีน่าครับที่คอยดูแลผมครับ
รู้สึกว่าโชคดีโชคดีมากที่มีเขาสองคนเป็นลูก
ตอนนี้ค่าบ้านหนูไม่ได้จ่ายมาห้าเดือนค่าไฟไม่ได้จ่ายมาอีกหกเดือนค่ะ

ถ้าวันหนึ่งหนูไม่มีเงินจ่ายเขามากกว่านี้
เขาจะมายึดบ้านไหมจะมาตัดไฟไหม
แล้วน้องพ่อแม่หนูจะอยู่กันยังไง
แล้วก็ยังมีเงินนอกระบบอีกค่ะ
ที่แม่ไปยืมมาตอนพ่อป่วย
ความหวังของหนูก็คืออยากให้หนี้ที่บ้านเราหมดค่ะ
เราจะได้ไม่ต้องคอยกังวลเจ้าหนี้ว่าจะมาทวงเงินเราเมื่อไหร่
มันจะทำให้พวกเราทั้งครอบครัวหัวเราะมีความสุขกันได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อน
คำว่าครอบครัวของหนูคือพลังชีวิตค่ะ
ถึงมันจะเป็นครอบครัวเล็กแต่คือ
เวลาหนูหันมามองพวกเขามันก็คือพลังของหนู
จริงนะครับ
คือเราต้องสู้แฮวด้วย
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวน้องวีซ่านะครับ
จากกรุงเทพมหานครนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่

ร้องไห้กันหมดเลยสี่คนอะ
ชื่นใจคำพูดแม่อยู่คำหนึ่ง
แม่บอกแม่เป็นแม่ที่โชคดีที่สุดในโลก
ที่ได้เขาสองคนมาเป็นลูก

สอนสอนหนังสือเป็นชั่วโมงค่ะตอนนั้น

แม่แล้วเฉลี่ยแล้วตกเดือนละประมาณเท่าไหร่

ก็ สบายอยู่ใช่โอ้โฮ

ทำไมมันพลิกชีวิตเราไปได้ขนาดนั้น
เริ่มจากเขาไปทำงานนี่แหละค่ะ

ขับไปอยู่ดีก็ล้มปึ้งลงไปเลยค่ะ
แล้วที่ล้มจากครั้งนั้นหมอเขาว่าพ่อเป็นอะไรอะครับ

ค่ะ อันนี้เหตุการณ์นั้นเกิดมา
จนถึงตอนนี้กี่ปีมาแล้วลูก

เอาผ้าช้อนยัด

ขึ้นมามันอยากจะตบหัวตัวเองให้มันแตกแตกเลย
เหมือนหัวจะระเบิด ใช่ครับ

สักระยะหนึ่งเขากลายเป็นเนื้องอกในสมอง
มีด้วยเหรอพ่อ ค่ะ ทีเนี้ยหลังจากที่พอตรวจพบอะนะ

ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะมาเจอเลือดออกในสมองอีก
ที่เพิ่งผ่าตัดกลายเป็นสามโรค

อีกอย่างหนึ่งทุกคนในครอบครัวฟังแล้วช็อกเลย

คุณหมอบอกว่าพ่ออยู่ได้อีกไม่เกินสองปีค่ะ
คือถ้าสองปีเนี่ยก็คือแข็งแรงมากๆแล้ว
พ่ออาจจะอยู่ได้ไม่ถึง ก็ได้ค่ะ

ด้วยความที่เราอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เขาเป็นช้างค่ะเขาก็โกหกหนูมาตลอดว่า
พ่อไม่ได้เป็นอะไรพ่อแค่หลับแล้วพ่อฝัน

แต่ยังไม่รู้เรื่องยันตอนนี้เราโตแล้ว

แต่กลายเป็นพี่เอสเป็นอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวพ่อก็กลับมาวิ่งเล่นกับพวกหนูได้

แบบเกิดอาการท้อแท้อะไรอย่างนี้มีไหม?
ผมไม่เคยที่จะท้อเลยครับ
อยู่กับ คุณครูนี่เขาก็คอยดูแลผมมาตลอด

เขาก็คอยดูแลผมมาตลอดนะครับ
พ่อเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยนะ

สู้ครับ สู้ สู้ไหม พอพ่อ

ใช่ค่ะพอตรวจว่าเป็นเนื้องอกในสมอง
ทีเนี้ยเริ่มใช้เงินเยอะก็ไปกู้เงินนอกระบบ
ตอนไปกู้กันเนี่ยปรึกษาใครกันบ้าง

เขากลัวกลัววีซ่าจีน่าลำบากกลัวหนูลำบาก

ยืมเจ้านี้ห้าพันเจ้านี้หมื่นนึง

ไม่มีไม่ได้ต้องมีถ้าไม่มีก็
ต้องยกของคุณไปนะในบ้าน

เห็นค่ะ เวลาเขามาทวงหนูก็จะให้แม่อยู่ในบ้านแล้วก็ปิดทุกอย่างค่ะ

จนหนูไปเรียนป้องกันตัวเพื่อปกป้องทุกคนในบ้าน

อะไรเป็นเหตุผลที่หนูคิดว่าหนูต้องเรียนวะ?
ปกป้องแม่กับน้องค่ะ
ด้วยความที่ว่าพ่อก็ไม่สามารถที่จะปกป้องได้
เท่าที่เขาจะทำได้เหมือนผู้ชายคนอื่นแล้ว
แล้วด้วยความที่ว่าหนูเป็นพี่คนโต
หนูก็ไม่อยากให้แม่กับน้องโดนทำร้ายค่ะ
แม่เห็นบอกว่าพยายามดิ้นลนทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เคาะซ้ำกรรมซัดมาเกิดวิกฤตอีก

อาร์ตเขาก็หายาหาอะไรมาให้

แม่ก็ไม่ได้ไปหาหมอแพทย์ ไม่ไป

แล้วหนูก็ดูแลกันโดยวิธีนวดประคบบ้างนู่นนี่นั่น นานแค่ไหนลูก ค่ะ
ปีนึงค่ะกว่าแม่จะกลับมาเดินได้แบบปกติ

ไม่สนิทค่ะคือใส่รองเท้าที่มีส้นไม่ได้
สรุปว่าสองคนพี่น้องนะครับคุณผู้ชม

สู้กันมามาเป็นแม่ค้าขายน้ำส้มก่อน

หนูขายตรงตลาดสายสี่ค่ะ
แล้วทำไปล็อตแรกกี่ขวดนะลูก สิบถุงค่ะ

ได้กำไรไหม ได้ค่ะนิดนึง

ตอนนี้พอเริ่มขายน้ำส้มได้ใจมันฮึกเหิมขึ้น ใช่
ก็เลยมาเริ่มทำอาหารตามสั่ง ค่ะ
ขายทางไหนจ้ะหนูวีซ่า ขายทางแอปพลิเคชันค่ะ
แม่ก็จะสมัครให้หนู แล้วแม่เขาอะส่วนตัวเป็นคนทำอาหารอร่อยมาก ฮะ
หนูก็ฝึกจากแม่แล้วก็มาขายค่ะ
ชื่อร้านอะไรชื่ออะไรยังไงกันล่ะ ชื่อร้านอร่อยพุงแตกค่ะ
ขายอยู่แถวเพชรเกษมหกสิบสามสั่งหนูกันด้วยนะคะ
อร่อยพุงแตกนะคะคุณขาสั่งตามแอปพลิเคชันนะครับ
ถ้าเผื่อยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ ฝากด้วยนะคะ
ไอ้หนูสองคนมีหน้าที่อะไรกันบ้างลูก หนูมีหน้าที่ผัดกับข้าวค่ะ
หนูก็เอาของไปให้พี่ที่มารับของค่ะ
เป็นอย่างนี้มากี่กี่ปีกี่วันกี่เดือนแล้วลูก เกือบสองปีตามที่เราเริ่มขายกันเลยค่ะ
ตั้งแต่แรกที่แม่เริ่มหายปุ๊บเราก็ตกลงว่าทำอย่างนี้

ลุงเห็นหนูผัดอะไรอยู่ด้วยทอดอะไรไม่รู้อะ
ไม่ไม่ค่ะหนูก็รีบดูแล้วก็รีบกลับมาทำต่อค่ะ
ไม่แปลกใจเลยเขาได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่

ส่วนเทอมสองได้ สามจุดเจ็ด กว่าๆ

รู้สึกยังไงลูกกับการที่เราต้องรับผิดชอบครอบครัวมากขนาดนี้ในตอนนี้

ไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้เราเหนื่อยนะ
มันเป็นอะไรที่สนุกดีที่เราได้ท้าทายว่าวันนี้เราจะต้องเจออะไรกับความยากลำบากของเรา

แล้วก็ยิ่งเห็นรอยยิ้มของคนที่บ้าน
เราก็จะยิ่งแบบว่ามีกำลังใจในการทำมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
จีน่าแล้วลูกรู้สึกยังไงบ้างลูก
จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย
หนูยอมรับว่าตอนเด็กๆค่ะด้วยความที่บ้านสบาย
หนูไม่กล้าขายอะไรเลยสักอย่างหนึ่งค่ะ
จนมาวันนี้ที่เราต้องทำแล้วพอเราลองทำมัน

หนูไม่เคยมองว่าทางบ้านเราจน

มีรอยยิ้มมีพ่อมีแม่มีพี่
แล้วก็อยากจะบอกว่าพี่ๆที่มารับของอะค่ะ

เขาแบบยิ้มแล้วก็ชมอาหารแม่หนูบ่อยมาก

ลูกครับพ่ออยากได้ลูกอย่างนี้

มากค่ะโชคดีที่เรามีเขา
โชคดีที่เขารู้จักเราสอนอะไรแล้วเขาเอานำไปพัฒนาต่อยอด
เขาทำให้เราเห็นเราไม่ต้องหวังเลยว่า

ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เป็นลูกผมแท้ๆ
แต่เขาก็คอยดูแลผมตลอด

ตื้นตัน โถ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อกับแม่ไหมลูก
คือตั้งแต่เด็กอยู่กับพวกเขามา

อย่าบอกว่าเป็นเพราะว่าเขาสอนเรามา

มันไม่มีใครที่จะแข็งแรงได้ตลอดเวลา

ถ้าแม่อ่อนแอแม่ก็มากอดหนู

อะวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มากอดกันเลยลูกมาเออเอา

คำว่าครอบครัวคือต้องมีกันและกัน
ต้องคุยกันต้องบอกกัน

เวลาทุกข์ก็ต้องปรึกษากัน
เหงาหรือเวลาที่มันไม่ไหว

นะครับถือว่าเป็นคนครอบครัวเดียวกันแล้ว

เป้าหมายลูกวีซ่าที่มาในรายการเกมต่อชีวิตของเรา

หนูจะเอาเงินทุนที่ได้วันนี้นะคะ

เพื่อให้เรามีความสุขกันมากขึ้น
เห็นบอกว่าติดค่าเช่าบ้านด้วย

เข้าเดือนที่ห้าแล้วค่ะแล้วก็ค่าไฟหกเดือน

อ๋อใช่เพราะว่ามีเรื่องโควิดด้วย

เอาล่ะขอบคุณเรื่องราวที่มาถ่ายทอด

มามอบไว้ให้กับครอบครัวผมเชื่อเลยนะครับว่า
ภาพถ่ายนี้เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดีนะครับ
ขอให้ดูภาพนี้แล้วก็มีรอยยิ้มสดใสแบบนี้ตลอดไปนะครับ

คุณผู้ชมครับครอบครัวคือพลังเล็กที่ยิ่งใหญ่
ที่ทำให้เราสามารถต่อสู้
ฝ่าฟันกับวิกฤตร้อยพันที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องวีซ่านะฮะ
จากกรุงเทพมหานครให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุด
แล้วพิเศษสุดเลยนะครับตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
เรามีเกมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุก
เพื่อลุ้นรับโชคจากบิ๊กซีกันด้วยนะครับ
กติกาจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ ขอเชิญแฟนรายการร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลจากรายการเกมต่อชีวิตเพียงถ่ายภาพเซลฟี่ตนเองร่วมกับหน้าจอ
กำลังออกอากาศรายการเกมต่อชีวิต แล้วนำไปโพสต์พร้อมตอบคำถามใต้โพสต์ประจำวัน ในเพจ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตคำตอบใดที่ตอบถูกและโพสต์ภาพถ่ายเซลฟี่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
รับ gift voucher จากบิ๊กซี
มูลค่าห้าร้อยบาทจำนวนหนึ่งรางวัลไปเลย
รีบหน่อยนะครับเพราะหมดเขตเที่ยงคืนของวันนี้
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะครับ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ช่วงนี้คือช่วงตอบคำถาม
โจทย์คำถามเพื่อสะสมเงินรางวัลให้ได้มากที่สุดนะครับ

ครอบครัวจะส่งใครมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เรามีคำถามด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง

วีซ่ามั่นใจเรื่องไหนให้ตอบเรื่องนั้นนะครับ

เรื่องที่เหลือน่าจะเหมาะกับใคร

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งกรุงเทพมหานคร

เรื่องที่สามอำพลลำพูน
เรื่องที่สี่ขนมหวาน

กรุงเทพมหานครครับ

เกินความสามารถของวีซ่าพร้อมไหมคะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มีเขตที่ขึ้นต้นด้วยบางทั้งหมดกี่เขต
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสองเขต
ตัวเลือกที่สองสิบสามเขต

ชื่อกรุงเทพใครเป็นคนตั้งค่ะ
หนูเจอคำถามหนูเครียดมากเลยค่ะ
ไม่เคยรู้ว่ามีบางอะไรบ้างค่ะ
เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดเก้า ช่วยอะไรหนูไม่ได้เลยค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบสองเขตค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสองเขตครับ

หนูเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง สิบสองเขตนะครับ

ถูก ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาละครับน้องวีซ่ายอมรับกันตรงๆไปเลยว่างานนี้ขอเดา

มีเขตที่ขึ้นต้นด้วยบางทั้งหมดสิบสองเขตนะครับ
มีเขตบางกอกน้อยบางกอกใหญ่บางกะปิ

นะฮะสิบสองเขตนั่นเอง

แต่ทำไปได้แล้วนะครอบครัวน้องวีซ่า

ได้เงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็คือเรื่องวรรณคดี

วรรณคดีนะ ขอเชิญน้องจีน่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ค่ะ

ตอนปราบชาละวัน
ปราบจราเข้ใช่ไหมเขาเป็นหมอจราเข้ที่เรียนมาจากพ่อเขา
พญาชะละวันนั้นเกิดที่เมืองพิจิตรนะลูก
แต่ทราบไหมว่าไกรทองเนี่ยเขาไม่ใช่คนพิจิตรนะเอาแล้ว
วเอาแล้ว
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เป็นคนจังหวัดอะไร
ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่งนนทบุรี
ตัวเลือกที่สองนครสวรรค์

คือเราไม่คิดว่าจะได้ไก่ทองอะ

มันก็เรียนแบบเรื่องพวกแบบช้างเอราวัณอะไรอย่างเงี้ย
เรามาได้ไก่ทองจระเข้อะ

ตัวเลือกที่สองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
น้องจีน่าตอบมาแล้วนะฮะว่า
ตัวเลือกที่สองจังหวัดนครสวรรค์

น้องจีน่าดูค่อนข้างไม่มั่นใจในคำตอบ
เพราะเป็นเรื่องที่เรียนมานานแล้ว
ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยแล้วล่ะครับงานนี้

ผิดครับลูก

ไกรทองเนี่ยเขาชื่อว่าไกล

ตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
มีอาชีพทำสวนและคุมเรือสินค้า
นำผลไม้เนี่ยนะครับจากสวนนนท์เนี่ยลูกล่องไปเรื่อย

นะลูกนะจีน่าอย่าเศร้า

จะถูกกี่ข้อก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชม
แต่ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้าน
ในกล่องโบนัสลุ้นล้านนะครับ

ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ต้องเป็นคนที่เก่งมากค่ะ

อำพลลำพูนและขนมหวาน

เขาคงคิดนานถ้าเป็นเรื่องขนม
เอ้างั้นเอาอำเภอลำพูนให้พ่อเลยนะ

เชิญพ่อเอสมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อมีพี่หนุ่ยอำพลลำพูนเป็นไอดอล

แล้วมันจริงไหมที่ชาวบ้านเขาลือกัน
ว่าตอนหนุ่มพ่อเหมือนพี่หนุ่ยมาก

พ่อชอบละครเรื่องอะไรที่เขาเล่นมากที่สุด

อันนี้ดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะรุ่นเราเนอะ

พ่อผมว่าพ่อต้องผ่านตา
ไม่ยากสำหรับพ่อที่เป็นแฟนของพี่หนุ่ย
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำพลลำพูนแสดงภาพยนตร์เรื่องใดก่อนกัน
ตัวเลือกที่หนึ่งพันหมาบ้า
ตัวเลือกที่สองปัญญาชนก้นครัว
ข้อที่สองครับปัญญาชนก้นครัวครับ
ตัวเลือกที่สองปัญญาชนก้นครัวครับ

เอาละฮะพ่อเอสตอบไปแล้วนะครับว่า
อำพลลำพูนแสดงภาพยนตร์เรื่องใดก่อนกัน

ตัวเลือกที่สองปัญญาชนก้นครัว
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ในข้อคำถามอำพลลำพูนนี้
พ่อเอสจะตอบถูกหรือไม่
อย่าให้เสียชื่อแฟนคลับนะครับ

ปัญญาชนก้นครัวก่อนพันหมาบ้านะครับ

ครอบครัวน้องวีซ่าตอนนี้ตอบไปแล้วสามข้อ

ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับ
กล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้อยู่ในตอนนี้นะครับ
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ก็สามารถสะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับ
ต้องมาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวน้องวีซ่า
จากกรุงเทพมหานครจะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่

ตอนที่บอกว่าล้มป่วยกันใหม่อะครับ
ทำน้ำส้มขาย แม่ซื้อทีละกี่โลครับ ค่ะ ไม่
มันจะเป็นสี่ถุงอะค่ะถุง ละสิบโล จ้ะ
ถ้าถ้าขายเยอะก็จะอยู่ที่สี่ถุง
จี พี เอส พอจะเอาใส่มอเตอร์ไซค์มาได้
แล้วเวลาที่มาคั้นน้ำแล้วครับขายขวดละเท่าไหร่ครับ
ครั้งหนึ่งขายได้เยอะสุดประมาณกี่ขวดครับแม่

ร้อยหนึ่งก็ตีซะประมาณนั้นนะครับ
เอาละและเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เกี่ยวกับน้ำส้มคัน
สำหรับเกมนี้ใครจะเป็นตัวแทนของครอบครัวขึ้นมาต่อชีวิตครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็มีขวดใสสวยด้วยนะครับตอนนี้นะฮะ
แต่รู้สึกว่าจะมีที่กรอกน้ำส้มอยู่สองชุดด้วยกัน

กรอกน้ำส้มคันจำนวนสี่สิบขวดภายในเวลาสามนาที

วีซ่าสู้เขานะลูก
นะตกคนละยี่สิบขวดแต่เราแข่งกับเวลานะครับ
ไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะครับ
เอาใจช่วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ แล้ว เอาขวดตกแล้ว ส่งพลัง
แม่แต่เด็กน้อยอะ

ให้แม่ เร็วเร็วเร็วเร็ว เออแบบ

ในเกมนี้ถือว่าน้องวีซ่าและคุณแม่สน
ใช้ความ คุ้นเคย ในการ กรอก น้ำส้ม จน ทำเวลาได้น่า ลุ้นเลยที เดียว ล่ะครับ น้องวี ต้าน่าจะสิบขวดได้แล้ว สิบขวด เอ็ด ขวดแล้วล่ะ ของแม่ สองปี
เรามาเอาใจช่วยกันว่าพวกเขาจะสามารถทำได้หรือไม่ได้

วดนะครับสี่สิบขวดนะครับ คนละยี่สิบขวดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อีกขวดเดียวอีกขวดเดียวอีกสองขวด
เดี๋ยวอีกสองขวดนะฮะแล้วเหลือของน้องนี่เหลือปิดฝาแล้วนะครับ ปิดฝา

ก่อน เร็วๆโอ๊ยพี่แท็ก

ตื่นเต้นมากตั้งแต่ที่เคยทำน้ำส้มมาค่ะ
มันทำเหมือนแล้วก็กดดันกับเวลาค่ะ

กรอกน้ำส้มจำนวนสี่สิบขวด

ทั้งแม่และลูกทำได้หรือไม่ได้ครับ

เฉียดฉิวมากสองคนแม่ลูก

ตอนนี้ครอบครัวของน้องวีซ่านะครับ

ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

บอกแล้วนะครับว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็แล้วแต่นะครับ

ลุ้นเงินล้านจากกล่องโบนัสลุ้นล้านนะครับ
ถึงเวลาแล้วครับต้องมาช่วยลุ้นกันครับว่า

จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท

ซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้

ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
ช่วงนี้กล่องโบนัสลุ้นล้านนะครับ
ทุกครอบครัวมีสิทธิ์ได้ลุ้นเหมือนกันหมด
ถ้าหมุนเจอหน้านี้นะครับเกมต่อชีวิตทั้งหมดสี่กล่อง

ผมขอให้ครอบครัวโชคดีนะครับ
ใครจะเป็นตัวแทนมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

มาลุ้นกันต่อนะครับมาช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับว่า
ครอบครัวน้องวีซ่าจะได้เงินล้านกลับบ้านหรือไม่
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีหมุนครับ
ล้านล้านล้านล้าน
ล้างล้างล้างล้างล้างล้างล้างล้างล้างล้าง
เฮ้ย
กล่องโบนัสลุ้นล้านกล่องแรก

พันถ้าอีกกล่องออกมาหนึ่งพันแล้วก็

มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ

มูลค่า ห้าพัน บาทและ
กล่องโบนัสหมายเลขสี่นะครับก็คือ หนึ่งพัน บาทครับคุณผู้ชม

ได้รับโบนัสนะครับ เก้าพัน บาท
และได้รับทุนต่อชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน บาท

ผมสัมผัสได้ถึงความรักภายในครอบครัวของน้องวีซ่า
ที่ทุกคนต่างดูแลซึ่งกันและกันอย่างไม่มีข้อแม้

ขออนุญาตฝากครอบครัวเล็กของน้องวีซ่า
ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับ

และครอบครัวอื่นก็อยากได้เหมือนครอบครัวนี้ก็คือ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ

ช่อง สามสิบสอง เวลาหกโมงเย็น

ผมเอเชยามิตรชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ตามีเรื่องหนี้สินเป็นทุกข์ที่ตากลัวมากที่สุดคือลูกหลานจะไม่มีกินแล้วก็ยังมีลูกสาวคนเล็กอีกคนหนึ่งเข้าท้องแล้วไปให้หมอตรวจหมอเขา
ว่าผนังหน้าทองเด็กไม่มีตาอยากได้เงินมาต่อชีวิตหลาน
เขาจะได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตในบนโลกใบนี้